พระขับรถซิ่งที่ไปชิงมา เออ
ก็ถูกควบคุมตัวในที่สุดนะคะ
ทีนี้บนท้องถนนอีกเหมือนกันคุณผู้ชม

ข่าวนี้จะเป็นอุทาหรณ์ว่าเวลาเราจะขับแซงรถใหญ่เนี่ย
เราต้องดูด้วยนะว่ารถใหญ่คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมหรือเปล่า
คนขับบางทีไม่พร้อมแล้วขับรถสายไปสายมา
ก็เกิดอันตรายกับรถเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ นะเขาอยู่ซ้ายสุดของ เขานะนะ ใช่ไหม

คือมันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้
เห็นไหมคะคือรถที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย

บนถนนเส้นพิจิตรนครสวรรค์กมที่

คือเริ่มออกอาการแล้วล่ะแต่เจ้าของรถ
คือเขาก็มากับครอบครัวเป็นรถตู้ครอบครัววิ่งขวามา
แล้วเบรกไม่อยู่อะค่ะก็ชนไปจัง
เสียหลักลงข้างทางสภาพ
เป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็มีคนเจ็บหลายคนนะคะ
ต้องบอกว่าโชคดีนะไม่มีใครเสียชีวิต
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันนะคะ
คนที่มาเห็นคลิปนี้เนี่ยก็คอมเมนต์กันไป

คนขับรถพ่วงคันเมื่อสักครู่นี้หลับในหรือเปล่า เป็นไปได้
หรือว่ายางแตกกระทันหันมันขับสาย

แล้วแต่เขาจะหลบยังไงเพราะว่าเขากำทำเร็วมาทางขวา

บนท้องถนนคุณผู้ชมคะจะถอยหลังก็ไม่ได้

เราคงต้องมีสติในการมองรถคันข้างหน้าเลยล่ะค่ะ
นี่ก็ว่าคงจะเห็นแล้วก็คงจะตั้งหลักแล้ว

ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็หายเจ็บโดยเร็วค่ะ